ที่จังหวัดนครราชศรีมาที่นี่เขาไอเดียเก๋มากนะ
อย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ต้นก็คือเขาผุดไอเดียวุ้นที่เป็นวุ้นแฟนซีคุณผู้ชม
มีทั้งหน้าตาอาหารคาวอาหารหวานจะน่ากินน่าทานขนาดไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
มาค่ะมาดูวิธีการทำแล้วก็ไอเดียสุดเก๋นี้นะคะ
คือเขาจำลองเมนูอาหารแล้วทำขึ้นมาจากวุ้น
เป็นวุ้นมะพร้าวด้วยแล้วอร่อยด้วยนะ
อยู่ที่นี่เลยบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสามแปดถนนราชนิกูล
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
คุณทิพวันลีรัชดานนท์
คุณตุ๊กค่ะคุณตุ๊กเจ้าของเพจเรื่องวุ้นของตุ๊กเขาดังนะ
เรื่องวุ้นของตุ๊กเขาดังมากเขาเป็นคนผุดไอเดียทำวุ้นที่มันสวย
มันแปลกตามากน่ารับประทานมากแล้วมันดูเหมือนอาหารจริงเลย
คุณตุ๊กบอกว่าเริ่มจากศึกษาวิธีการทำวุ้นจากยูทูปนะคะ
ศึกษาเองจากยูทูป
แล้วก็พัฒนาลองผิดลองถูกปรับปรุงสูตรวุ้นจนมันลงตัว
แล้วก็เริ่มทำเป็นวุ้นในรูปแบบต่างรูปสัตว์เอ้ยรูปผลไม้รูปดอกไม้รูป
แล้วเอามาโพสต์ขายในเพจได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
หลังจากนั้นเขาก็เลยทดลองทำเป็นรูปแบบของอาหารตามสั่ง
เริ่มจากเมนูแบบวุ้นกะเพราไข่ดาว

ที่มันมีการแบบแต่งส่วนประกอบแต่ละชิ้น
ให้มันเหมือนของจริงมากที่สุด
คุณดูดิส้มตำอะ

ใช่แล้วก็มีเมนูแบบเยอะมากมายขึ้นมา

ส่วนวันนี้นะคะเขาทำวุ้นมะพร้าวรูปขนมจีนน้ำยาไก่
จีนอะทำเป็นเส้นอะเป็น รสตีนไก่ก็มาน้องใบตอง ยอมแล้ว
คือ detail เขาเยอะมากผักสดต่างๆมีหมดเลย เส้นขนมจีนว่ายากแล้วผักชนิดต่างๆทำเป็นชิ้นๆๆน่ะ ขาไก่เลือดไก่น้ำยาขนมจีนคือสีสันเขาน่าน่ารับประทานมากคือมันเหมือนจริง มาก คือเออเหมือนถั่วงอก จริงอะคุณดูดิ เออทุกอย่างมันคือทำจากวุ้นหมดเล เออ เออ คือ ถั่วงอกจริงปะเนี่ย แล้วราดน้ำลงไปอีก
รับสตีนไก่ก็มานะพี่ท้อ
แบบรูปของวุ้นต่างๆน่าทานเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดคุณจะสั่งต้องออเดอร์สั่งล่วงหน้าสามวันนะเนื่องจากว่าเขาจะต้องทำในปริมาณที่จำกัดแล้วก็ มีลูกค้าสั่งเป็นจำนวนมากนะจ๊ะครับ